บรรยากาศเนี่ยคึกคักตั้งแต่ช่วงห้าโมงเลยนะครับ
แฟนเกือบหนึ่งแสนคนที่นั่นครับไปในงาน
ใส่เสื้อบุรีรำกันเต็มสนามเลยครับ
เริ่มต้นคอนเสิร์ตด้วยวงไอน้ำ
ร้องเพลงนักรบประสาทสายฟ้านะครับ
แล้วก็มีอีกหลายวงขึ้นตามกันมา
เป็นประจำของทุกปีครับมีการออกกฎห้ามทะเลาะวิวาสนะครับ
ซึ่งปีก่อนก็มีการ สร้างบ่อล้างบาปขึ้นมา
ก็เหมือนกับว่าให้คนที่มีปัญหากันมีเรื่องกันเนี่ย
ชกกันในบ่อน้ำแข็งนะครับเย็นมากด้วย
ส่วนสงกรานเนี่ยก็เอานักมวยมารอครับใครมีเรื่องก็ต่อยกับนักมวย
แต่ครั้งนี้นี่คืออีกหนึ่งจุดสำคัญที่บุรีรำนั้นสร้างสรรค์ทุกปีครับ
ใครมีเรื่องเนี่ยโอ้โห เหม็นหึ่มแน่นอนครับ
จับไปดองอยู่ในกองขยะเลยครับแล้วก็ให้คนได้ถ่ายรูปด้วย
ประจานกันซะแบบนี้ ใครมีเรื่องนี้ก็ดูเอาไว้เลยนะครับ
เมื่อวานโอ้โหกลับมานี่อาบน้ำสามวันนี้ยังไม่หายเหม็นเลยครับ
ส่วนปีนี้ทางบุรีรัมย์นะครับเขาก็เตรียมไฮไลท์ของงาน
ก็คือการเปิดตัวนักเตะเหมือนเช่นเคย
สู้ศึกซีซั่น สองพันสิบหก นำโดยอดุลลาโซแล้วก็อังเดรโมริสครับ
จากโฟฮังสตีเลอร์อดีตนักเตะของคริสตัลพาเลซแล้วก็โบตันวันเดอร์เรอร์ครับ
ขณะที่คนใหม่สามคนที่มานะครับ
มาอยู่กับบุรีรำแล้วก็นักเตะต่างชาติตัวใหม่

ไฮไลท์สำคัญก็คือสีสันของงานเขาดาวน์ประจำทุกปี
คือการแสดงจากบรรดานักเตะของทีมที่มีการฝึกซ้อมเพียงแค่สองวันเท่านั้น
แต่ว่าการแสดงนั้นประทับใจจริงครับ
โอ้โหสีสันจากนักเตะครับ

จากนั้นถ้อยคำสำคัญครับจากประธานสโมสรคุณเนวินชิดชอบ
ออกมากล่าวปิดท้ายในช่วงก่อน

บอกว่าผลงานปีที่ผ่านมานะครับ
รวมถึงปีหน้าประกาศไว้เลยครับ
กว่าทุกแชมป์เหมือนในปีที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องเป็นท็อปไฟต์ของเอเชียให้ได้
จากนั้นเหล่านักเตะผู้บริหารและสตาร์ฟโค้ดก็ร่วมกันนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่
พร้อมกับจุดพลุอย่างสวยงามเป็นการปิดท้ายครับ